การศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้อัญเชิญพระพุทธรูปปาง
ประธานโอวาทปาติโมกเป็นพระพุทธรูปหายากนะคะ
มีเพียงสององค์ในประเทศไทยมาประดิษฐานให้ประชาชนได้สักการะ
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
พระพุทธรูปที่เห็นอยู่นี้นะคะ พระอริยาบถนั่งขัดสมาธิ
พระหัตถ์ทั้งสองนั้นยกขึ้นจีบนิ้วพระหัตถ์ไว้เสมอพระอุระหรือว่าอก
ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเรียกว่า
พระพุทธรูปปางประธานโอวาทปาติโมก
สำคัญและมีความพิเศษนะคะของพระพุทธรูปองค์นี้
ก็คือจากการสืบค้นของกระทรวงวัฒนธรรม
ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปหายากค่ะ
เนื่องจากในประเทศไทยมีเพียงสององค์
องค์แรกนะคะประดิษฐานที่วัดพระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งองค์นะคะหล่อขึ้นมาใหม่และนำมาประดิษฐานอยู่ที่
พุทธอุทยานเวลุวันเพ็ญเดือนมาคะ
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในปีนี้นะคะ
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ครับด้านของนายกฤษยพงศ์สิรินะฮะอธิบดีกรมการศาสนาก็บอกว่า
พระพุทธรูปแต่ละปางนั้นมีความสำคัญแตกต่างกันออกไปนะครับ
เนื่องจากเป็นการจำลองเอาเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา
มาให้พุทธศาสนิกชนได้รับทราบ
เช่นเดียวกันกับพระพุทธรูปปางประธานโอวาทปฏิโมกนะครับ
ที่เป็นการจำลองในช่วงที่พระพุทธเจ้า
แสดงโอวาธปฏิโมกแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก
หลังจากตรัสรู้ท่ามกลางพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปในครั้งพุทธกาล
และก็เป็นที่มาของวันมาคบูชาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ

เป็นภาพเมื่อ ครั้ง สองพันหกร้อย ปีจริงๆนะครับ
ซึ่งพุทธรูปองค์นี้นั้น เราจะเห็นได้ว่ามีน้อยมากนะครับ

ซึ่งก็จะมีที่ นครพระปฐมเจดีย์

นอกจากพระพุทธรูปปางประธานโอวาทปาติโมกข์แล้ว
เนื่องในเทศกาลมาคบูชาปีนี้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ยังมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้ว
มาให้ประชาชนได้สักการะเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ
สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาครับ
บูชาปีนี้จะมีไปจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
แนะนำว่าให้ไปในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นไปเลยนะคะ
ก็จะได้ซึมซับบรรยากาศที่อิ่มบุญ
อิ่มใจมากขึ้นกับกิจกรรมต่างๆมากมายทั่วท้องสนามหลวงค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะชมรายการเราจบนะในช่วงประมาณหกโมง
ถ้าไม่ได้ดูข่าวสารต่อนะครับก็สามารถไปร่วมงานได้เลย
ตอนเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาทกัน

แล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องบอกคุณผู้ชม
โอวาทปาติโมกมีหลักสำคัญด้วยนะคุณผู้ชม

นะครับก็จะประกอบด้วยหลักการ สาม อุดมการ สี่ และวิธีการ
หก หลักการ สาม การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ไม่ทำบาปทั้งปวง

และ สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ
ส่วนอุดมการสี่คือความอดทน ความไม่เบียดเบียน ความสงบและนิพพานนั่นเองนะครับ
แล้วก็วิธีการนะครับก็อย่างที่จะเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
วิธีการทั้งสิ้นก็จะมีบอกว่า
นูปวาโทไม่ไปว่าร้ายกัน
นูปคาโตไม่ไปล้างผลาญกัน
แล้วก็ปณะตัญจะสยสนาท
เลือกที่นั่งที่นอนในที่สงบนะฮะ
นี่คือหลักการดำเนินการตามโอวาทปาติโมกข์
ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้นะครับ